ขณะที่สมาคมกีฬาวอเล็กบอลยืนยันนะครับว่าจะไม่ส่งนักกีฬาที่หายจากการติดโควิด
พฤษภาคมก็เลยทำการปรึกษากับแพทย์แล้วก็บอกว่ายังไม่ควรส่งนักกีฬาไปเพราะ
จากโรงพยาบาลต้องกักตัวอีกสิบสี่วันประกอบกับนักกีฬาในชุดก่อนนี้ก็ยืนยัน
ว่าแข่งไหวไม่ต้องส่งชุดแรกไปสมทบแล้วก็ไม่อยากกังวลกับความเสี่ยงของนักกีฬาชุดแรกด้วยนะครับ